พาคุณผู้ชมไปเรียนภาษาอังกฤษกันหน่อย

เพราะอาจจะทำให้คุณหันมาชอบเรียนภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ
เพราะอาจารย์ดีดมาก

ว้าวโอ้โหคุณครูนี่คึกมากเลยเด็กก็ต้องคึกนะ
เขาบอกว่าอยากให้นักเรียนเรียนดีคุณครูก็ต้องสอนเกณฑ์

คำนี้จริงเลยนะคะเพราะว่าการที่คุณครูเนี่ยมีสภาพเป็นแบบนี้ขออนุญาตใช้คำว่าสภาพ
เพราะคุณครูดีดมากจริงนะคะ
ทำให้นักเรียนอยากจะเรียนแล้วก็มีความสุขในการจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษ
คลิปนี้มีคนถ่ายน่าจะเป็นนักเรียนแหละเพราะนั่งลักษณะแบบนี้นะคะ
ชาวเน็ตพอเขาดูแล้วเขาก็บอกโอ้โหพลังล้นเหลือจริงคุณครู
ทุ่มสุดตัวยกให้เป็นแม่พิมพ์ของชาติแบบนี้ไปเลย
เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องการจนหลายคนเขาบอกว่า
เห็นแล้วอยากไปเรียนกับครูคนนี้จังเลยอะเรียนแล้วน่าจะสนุกมากเลยนะคะ
น่าสนุกจริงนะคุณครูเขาทำเต็มที่จริงนะ
คือเทคนิคการสอนเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะที่จะทำให้เด็กสนใจ

ค่ะบางคนไม่ชอบภาษาอังกฤษแต่ถ้าไปเจอครูดีแบบนี้
เรียนสนุกแบบนี้หันมาชอบภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษได้ปลอเลยก็มี
คุณครูกลับบ้านไปตอนเย็นก็คงแบบหลับเลย

วันนี้ใช้พลังมาเยอะเหลือเกินแบตหมดนะฮะ สอนไหล
สอนหลายห้องหลายชั้นด้วยฉันเชื่อแบบนี้